แต่ช่วงนี้เนี่ยคนคนนี้ไปไหนไม่ได้

ไม่หลับไม่นอนเนี่ยไปไหนไม่ได้นะ

ก็เลยต้องหาวิธีมากล่อมลูกแบบนี้ค่ะ

ที่บอกลูกก็คือลูกหมาไงคุณผู้ชม
ลูกหมาตัวน้อยนอนอยู่ในเปรย์แหมคุณพ่อก็ไกวอย่างมีความสุข
จัดเตรียมที่นอนอย่างดีห่มผ้าให้เรียบร้อยสร้างความอบอุ่น
แล้วก็ไกลเปรย์กันไปเพื่อนถามคุณพ่อไม่ออกไปไหนเหรอ
ไปไม่ได้ไงลูกอ่อนต้องดูลูกก่อน
เดี๋ยวลูกตื่นร้องหิวนมแล้ว เอาเข้าเตา ลำบากอีก
เอาจริงนี่มันลูกสุนัขลูกหมา
เขาคงรักของเขารักเหมือนลูกสุดท้ายเป็นผลนะ
กล่อมจนลูกหมาตัวนี้หลับปุ๋ยเลยอะ
คุณพ่อก็เลยโอเคเดี๋ยวเตรียมไปเที่ยว
สุดท้ายเห็นไหมคุณพ่อก็ระหว่างนี้ไปแต่งตัวแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าลูกหมาตัวนี้จะรู้ไงว่าพ่อจะแอบหนีเที่ยว

เออคือรู้แล้วพ่อหนีเที่ยวหนูตื่นแล้ว

เอออดค่ะอด
ทำไงทีนี้ นะ
คนมีลูกอ่อนก็แบบนี้แหละเนาะคุณชนะคุณมีแมวอ่อน
มีแมวอ่อนอยู่บ้านมันไม่อ่อนแล้วตอนนี้มันโตแล้ว อ๋อเออ

จริงแล้วคนกับสัตว์เนี่ยมันเป็นเรื่องราวน่ารักจริงคุณผู้ชม